เป็นเรื่องของภัยสังคมคงต้องถามสองท่านก่อน
เป็นสุภาพสตรีถ้าเกิดว่านั่งแท็กซี่ไปเจอคนขับแท็กซี่
อนาจารย์คือช่วยตัวเองต่อหน้าต่อตา

ขอลงค่ะ อันนี้ไม่ต้องคิด ดิฉันอาจจะโทรหาตำรวจ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงคุณผู้ชมเป็นภัยสังคมอย่างหนึ่ง

กลางวันแสกคุณผู้ชมไม่ได้อายใคร
กำลังตามตัวมาดำเนินคดี
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นตอนกลางวันนี่แหละครับ
เป็นภาพของคนขับรถแท็กซี่สีเหลืองครับ
ขณะขับรถอยู่เขาใช้มือขวานะจับพวงมาลัยอยู่
มืออีกข้างหนึ่งมือซ้ายเขาช่วยตัวเองอยู่คุณผู้ชม
ต่อหน้าผู้โดยสารผู้โดยสารเป็นนักเรียนหญิงครับ
นั่งอยู่ในรถซึ่งภาพนี้ถูกโพสต์แล้วก็โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง
ระบุหลักใหญ่ของใจความบอกว่าแท็กซี่ดีมีเยอะ
แต่แท็กซี่คนนี้หื่นกามโรคจิตช่วยเหลือตัวเอง
ขณะขับรถรับส่งผู้โดยสาร
น้องสาวของคนที่เป็นคนโพสต์เนี่ยประสบเหตุมาครับ
เขาตั้งสตินะแล้วก็แอบถ่ายภาพมาได้
ก่อนที่จะหนีลงจากรถมาเหตุการณ์เกิดขึ้นมาประมาณสองสามวันก่อนที่ผ่านมาครับ
เขาบอกว่าไปเจอแถวย่านปากน้ำสมุทรประการ
ทำแบบนี้ทำให้คนขับแท็กซี่ดีเสียหายหมด
ภัยสังคมแบบนี้กลางวันแสกยังกล้าทำ
แล้วตอนกลางคืนจะน่ากลัวขนาดไหน

มีคนในโลกโซเชียลออนไลน์ต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมาก
ส่วนใหญ่ก็ประนามเรื่องของพฤติกรรมของคนขับรถแท็กซี่คันนี้นะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีพอทราบข่าวนี้
ก็ติดต่อไปยังกรมการขนส่งทางบก
ต้นสังกัดที่คุมกับรถโดยสารนี้อยู่
ก็เปิดเผยว่าได้รับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวแล้วครับ
พบว่ารถแท็กซี่คันดังกล่าวเป็นของบริษัทเอวีลิสซิ่งจำกัด
หมายเลขทะเบียนของรถนะครับททหารสเสหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้ทราบตัวแล้วครับอยู่ระหว่างการติดตามคนขับดำเนินคดีลงโทษ
ฐานความผิดกระทำลามกอนาจารย์แล้วก็เปรียบเทียบปรับเป็นเงิน ห้าพัน บาท
แล้วก็เตรียมเพิกถอนใบอนุญาตขับรถสาธารณะด้วยนะครับ
เพราะว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นความผิดร้ายแรงแล้วก็กระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้โดยสาร

บันทึกข้อมูลของคนขับแท็กซี่ที่ก่อเหตุเอาไว้นะครับ
ศูนย์ข้อมูลประวัติคนขับรถสาธารณะ
ให้สำหรับตรวจสอบป้องกันไม่ให้กลับไป
ประกอบอาชีพงานบริการขับรถขนส่งแบบนี้ได้อีกนะครับ
โดยคาดว่าจะติดตามคนขับมาได้ในวันจันทร์

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานแนะนำแบบนี้นะครับว่า
ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่เป็นผู้โดยสาร
พบรถแท็กซี่ที่มีพฤติกรรมลามกอนาจารย์แบบนี้
หรือว่าไปลวนลามคุณหรือว่าเนี่ยไป

หลังจากนั้นจดจำเลขทะเบียนสีรถ

จะได้เอาไปเล่าเหตุการณ์ให้กับกรมขนส่งหรือว่าตำรวจฟังได้

ควรจะโทรศัพท์บอกเรื่องของรายละเอียดของแท็กซี่
กับญาติหรือเพื่อนได้ทราบก่อนนะครับ
จากนี้หากพบว่าคนขับมีท่าทีผิดปกติ

เพื่อป้องกันไม่ให้แท็กซี่นั้นกล้าก่อเหตุ
คือบางคนขึ้นปุ๊บเขาถ่ายภาพ

หรือบางคนมีการโทรคุยกับเพื่อนให้รู้สึกว่า

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนทำกันอยู่นะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาผู้โดยสารก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้

เช่นคันนี้ก็เตรียมพรุ่งนี้

อย่างนี้คือแนวปฏิบัติที่รักษาราชการแทน

เขาปฏิบัติตามแนวทางนี้อย่างถูกต้องหมดเลย